แรกของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องยกให้กับซุปตาเบอร์หนึ่งของบ้านเรา
พี่อ้ำพัชราภาว่างไปไม่ได้ค่ะเอะอะเข้าวัดทำบุญ
นี่ไม่รู้ว่าเป็นเคล็ดลับในการที่ทำให้เธอเนี่ยอยู่ยงคงกระพันในวงการบันเทิงหรือเปล่านะ
อันนี้พูดจริงเดี๋ยวทำตามบ้างดีกว่าใช่
ยืนหนึ่งเรื่องทำบุญไหว้พระไหว้ดวงดาวราหูอะไรต่างเนี่ยพี่อ้ำกวาดเรียบนะคะ
ล่าสุดยกแพ็คครอบครัวไปไหว้พระขอพรไกลถึงฮ่องกงและมาเกาแต่เอ๊ะ
งานนี้จะมีหรือคะที่จะไปเดี่ยวเพราะว่ามีหนุ่มรู้ใจไฮโซโพกเขาบินไปด้วยนี่ค่ะ
เอ๋อยู่ข้างนี่เองแม่นี่ตั้งแต่ in love บอกเลยนะเห็นพี่อ้ำที่ไหนเห็นไฮโซโพกที่นั่นเป็นเหมือนเงากันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยิ่งโพสต์ท่าถ่ายรูปหน้าป้ายเมื่อสักครู่นี้ค่ะเนี่ยเลิฟ
แถมเพิ่มดีกรีความหวานด้วยการจูงมือกันมีมือจูงมือด้วยนะเดี๋ยวมีภาพหนึ่ง
แฟนคลับที่ตามเชียร์อยู่เนี่ยโอ้โหเนี่ยลุ้นกันหน้าบานเลยนะคะซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าขอพรรอบนี้เนี่ยก็อย่าลืมขอเรื่องความรักให้มั่นคงยืนยาวมีข่าวดีสักวันพรุ่งนี้ไปเลยดีกว่าค่ะแม่อ้ำ ค่ะเนี่ ยมีจูงมงจูงมือ อะไรกันแบบนี้ก็ เปิดตัวชัดจงชัดเจนกันไปนี่ไม่ ได้ไปกันสองคน ไปกับคุณพ่เอ อ อื ม ค่ะ อา ใช อคุณแม่ของทางคุณ อ้ำแต่จริ่ ง
แล้วเนี่ยสองบ้านเนี่ยเขาก็เคยเจอกันมาอยู่ แล้วนะคะคุณผู้ชื มนี่ไม่รู้ว่าเป็นเคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาให้กับพี่อ้ำหรือ เปล่า ใช่เพราะพี่อ้ำ เนี่ยนะเป็นคนที่ทำบุญตลอดคือไม่ได้ไปแค่ฮ่องกงมาเก๊าแต่ ว่าการไหว้ดวงดาวการไหว้ราหูหรือ แม้กระทั่งการสร้างวัดพี่อ้ำทำมาหมดทุกรูปแบบ ซึ่อ ม ความ รักการ งานการเงินแบบนี้นะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ และที่สำคัญทำบุญกับน้องหมาน้องแมวด้วย หมาหา งเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ ให้กับ คนไทยเราอะ โอ้ไม่ไม่
พี่เอด้วยไปกับเขาด้วยเอาไปด้วยหรอไปด้วยไปด้วยไปแล้วไปกันหลายคนเลยแต่ก็ไม่พลาดที่จะพาไฮโสภกไปด้วยนะจ๊ะค่ะอ่า